อยู่เฉยนิ่งก็เป็นข่าว

คือก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวออกมาเยอะแยะ
ทั้งที่เธอทำเองแล้วก็ไม่ได้ทำเองด้วย
แต่ว่าอันนี้ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น

คือหลายคนสงสัยว่าช่วงหลังมานี้

คู่กับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยสักเท่าไหร่

ต้องไปถามเจนนี่ดูแล้วอย่างนี้

คือเธอบอกว่าจริงแล้วเป็นเพราะว่าช่วงนี้
จะทำอะไรก็ต้องคิดเยอะหน่อย
เพราะว่าอาจจะมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสียตามมามากมาย

ก่อนจะย้ำถึงสถานะความสัมพันธ์กับไฮโซ
หนุ่มคนสนิทอีกครั้งหนึ่งว่า
ยังไงก็ไม่ขยับขึ้น
หรือลดลงอย่างแน่นอนค่ะ

ยังทานข้าวด้วยกันอยู่เลยค่ะ ไม่

ทั้งผลดีและผลเสีย
ฉะนั้นอยากให้มันเป็นเรื่องของคนสองคนมาก
กว่าค่ะเจนกับคุณกึ้งเองไม่ไม่ได้สน

ไปอะค่ะเพราะว่า คือด้วย
ความที่เราคุยกันทุกวันนะเราก็จะรู้ว่า อะไรคืออะไร สถานะเรียกว่าอะไรดี ก็แล้วแต่ให้คนกำหนดแล้วกันค่ะ ถ้ากระโดดเป็นแฟน แล้วแต่ใครจะคิดเลยค่ะ อายุเยอะกันแล้วก็ปกติอะค่ะไม่มีเพิ่มแล้วก็ไม่ได้มีลด อืม แม่คน

เคลื่อนไหวนิดเดียวก็น่าสนใจไปหมด

ไม่ได้ลงรูปยังถูกจับตาเลยว่า
มีปัญหากันหรือเปล่าเลิกกันหรือเปล่า

ไม่ขยับขึ้นแล้วก็ไม่ลดลงแน่นอน

ไปทำกาแฟทำร้านอาหารทำอะไรเต็มไปหมด
ของตัวเองไม่เห็นจำเป็นต้องโพสต์รูปตลอดเวลา เลย ใช่ ไหม ถูกต้องส่วน เรื่อง อนาคตก็เดี๋ยวก็คอยดูกันแล้วกันนะฮะ ว่า เขาจะลงลง ใช่ แล้ว